นะคะคุณผู้ชมใกล้วันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญไปขอโชคขอลาบกันหน่อยนะคะ
หลายที่ที่เวลาไปแล้วก็ไปขอโชคขอลาบเนี่ย
มักจะได้โชคได้ลาบกันอยู่ทุกครั้ง
พาไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าปฐุมธานีบางปะอินก่อนเลยนะคะ

ไปกลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแก้บนภายในอาสมฤษีเนรอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไปบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเพื่อมอบให้กับเด็กนักเรียนผู้ยากไร้
มีการนำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
กุมารเจ้าสัวเหงเป็นการเสริมบารมีค่ะ
ส่วนที่อ่างน้ำมนต์เช่นเคยค่ะ
มีคนไปดูตัวเลขจากน้ำตาเทียนที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะคะ
เห็นเลขค่อนข้างชัดค่ะ
แต่บางทีน้ำก็จะวนไปเรื่อยขยับนิดขยับหน่อยอุ้ย
ทำไมมันชัดอย่างนี้คะ ทำไมเห็นเป็นเลขชัดขนาดนี้คะ
เราไม่พูดเลขดูภาพกันเอาเองค่ะ
ทางอาสมฤษีเนรยังเปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งอยู่นะคะ
จะไปบริจาคให้กับเด็กนักเรียนบ้านแดดน้อยจังหวัดเชียงใหม่
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้นะคะไปบริจาคกันได้ ครับ
ที่กรสินนะครับท่านผู้ชมครับไปที่วัดใหม่สามัคคี
บ้านท่าสามัคคีตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมรสัยนะฮะอ่า
วันนี้ก็คึกคักมากนะครับมีผู้ที่มากราบไหว้ขอพร
ขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทองและเจ้าแม่ตะเคียนเงินอายุกว่าสามร้อยปี

ชาวบ้านบอกว่าต้นตะเคียนที่นี่ถูกขุดพบเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านก็เลยเชิญมาไว้ที่วัดนะครับ อ่า แล้วก็ให้โชคให้ลาบกันเยอะนะครับ
คนก็เลยมาเยอะ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งเขามาตำหมากให้เจ้าแม่ตะเคียน
ระหว่างที่ ทาปูนขาวลงใบพลูเนี่ย ปรากฏว่ามันมีตัวเลขขึ้นมาฮะ
แบบคนนี้ฮือฮาเลยนะครับ ว่าอยู่ดีมันขึ้นมาได้ยังไงนะครับ
ตัวเลขที่พบก็เป็นเลขสองตัวนะฮะท่านผู้ชมครับที่ใบพลูที่ทาปูนขาวไปนะครับ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองนะครับที่มาให้โชคนะครับ
ยังอยู่กันที่จังหวัดกาลสินนะคะ ที่ตำหนักปู่ใหญ่วังพญานาคบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนค่ะ
คนก็ไปกราบไหว้ขอโชคลาภกับพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาปู่ใหญ่และต้นมะขามร้อยปี
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะชาวบ้านก็นำแป้งไปทาที่ต้นมะขามพญานาคร้อยปี
ก็ให้โชคให้ลาบมาหลายงวดติดต่อกันแล้วค่ะ
เจ้าของตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนายนัทพงศ์สุภพิษก็บอกว่า
พอชาวบ้านเขาได้รับโชคจริงก็จะมากันมากขึ้น
ใกล้วันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลก็ยิ่งเยอะขึ้น
ชาวบ้านไปส่องเลขที่ต้นมะขามได้เลขกันไปเยอะเลยค่ะครับ
ไปที่อ่างทองนะฮะที่วัดกลางถนนตะบนชายภูมิอำเภอชายโยนะครับ
ประชาชนก็มากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่เกล็ดแก้วที่บริเวณพุทธสถานนะ
ชาวบ้านเชื่อว่า เจ้าแม่เกล็ดแก้วมาสิงสถิตอยู่ที่ต้นโพจากคำร่ำรือที่บอกว่าเป็นต้นโพอาถรรพ์มีบริวารเป็นงูกับพญานาค
แล้วตอนที่เขามีการ ทำถนนจะตัดถนนเนี่ย บริเวณที่ตั้งของวัดชายภูมินะครับ
แล้วย้ายไปสร้างที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาห่างไป เจ็ดแปด กิโลเมตร
ตัดต้นโพที่ขวางถนนคนตัดนี่เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ
ก็เลยต้องเนี่ยฮะคนขับรถแบ็คโฮด้วยนะครับที่เสียชีวิตนะครับ
ก็เลยต้องสร้างถนนเลี่ยงผ่านต้นโพไปแล้วก็เป็นวัดกลางถนนนี่ครับ อืมค่ะ
ชาวบ้านไปดูต้นกล้วยน้ำว้าประหลาดต้นนี้ค่ะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบสี่ อำเภอสวรรคโลกนะคะ
ต้นกล้วยอยู่หน้าบ้านเลยริมถนนสูง สองจุดศูนย์สาม เมตร
วัดขนาดรอบลำต้นได้ หนึ่งจุดศูนย์หก เมตร นี่ฮะ

คือต้นกล้วยต้นนี้ไม่มีหน่อแตกออกมา
เจ้าของบ้านนายบุญลือศาสตร์ชิวอายุหกสิบปี
ก็เลยบอกว่าต้นกล้วยต้นนี้เพื่อนบ้านเอามาปลูก
เอาพันธุ์มาจากภาคอีสานใช้เมล็ดมาปลูกนะคะ
ที่ผ่านมาเคยได้โชคมาแล้วหลายครั้ง

ชาวบ้านเขาจะไปลูบไปลูบไปกอดอะไรแบบนี้

ปกติต้นกล้วยเนี่ยโอ้โหให้ตัดให้ขุดอะไรยังไงนะ
หน่อมันทิ่มมาแบบเดี๋ยวทิ่มขึ้นเดี๋ยวทิ่มขึ้น